และเดี๋ยวถ้าโชคดีแล้วไปหาอะไรอร่อยทานกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
เมนูนี้เป็นเมนูสุดยอด

มี เนี่ ยคุณ มันร้องอย่างเออ ขู่เลย

จระเข้ร้องยังไงคุณชนะ เค เค ไม่ใช่ละ

กระเป๋าหนังไงคะ เข็มขัด อ๋อ

เนี่ย

หมูหัน

ละสองร้อยบาท ในส่วน

ไปหาไก่ทอง อันนั้นยาก

ต่อไปได้ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ ศูนย์ แปด
เมนูที่สุดยอด